วันนี้เราจะมาตรวจสอบดูซิว่าเรื่องไหนที่ควรทำ
หรือไม่ควรทำในช่วงสงกรานแบบนี้

เรื่องที่เป็นสิริมงคลก็ต้องถามคนที่เป็นผู้รู้

อะงั้นเจอกันเลยกับอาจารย์พอพาทินีหรือว่าหมอไก่

จารย์พอพาทินีผู้เขียนคอลัมน์ดวงดาวข
ของท่าน หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ หมอไก่ตัวจริงสวัสดีครับ วันนี้มาเจอคุณผู้ชมวันเสาร์นะ

แต่ว่าวันนี้เป็นวันดีวันปี ใหม่ไทยวันสงกรานต์ค่ะ ค่ะ

วันสงกรานนี้อะไรควรทำหรือไม่ควรทำบ้าง
ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าวันสงกรานเนี่ยคือวันอะไร ค่ะ
หลายคนคิดว่าวันสงการคือวันที่เราสาดน้ำ

เล่นน้ำกันสองคนสามคนทั้งหมู่บ้าน
สองคนสามคนน้อยไปนะคะเหมือนเล่นกันเฉพาะในบ้าน
วันสงกรานเนี่ยคือหมายถึงว่าวันที่พระอาทิตย์เนี่ยย้ายราศี
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยดาวอาทิตย์มีการย้ายราศีอยู่ทุกเดือนเลย

ข่าวบันเทิงไง สงก่ รานต์นะคะอะไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือหมายถึงว่าอ๋อใช สงกรานต์

ไม่ใช่ถ้า เข้าใจผิดนะคะคือดาวอาทิตย์เนี่ยที่ย้ายราศีเนี่ย ค่ะ

แต่ว่าสงกรานที่มาถึงเนี่ยวันนี้เนี่ยนะคะเขาเรียกว่าวันมหาสงกราน

ใช่ค่ะเขาเรียกว่าวันที่พระอาทิตย์ย้ายจากราศีมีน
เข้าสู่ราศีเมษ นะคะซึ่งปีนี้เนี่ย ดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษเนี่ย
ในวันที่สิบสี่ก็คือพรุ่งนี้ในวันอาทิตย์นะ
เวลา สิบห้านาฬิกาสิบสี่นาทียี่สิบสี่วินาที

นางสงการปีนี้นะคะมีชื่อว่านางทุงสะเทวี
ขี่คุดมาไม่ใช่ขี่สกุตเตอร์มานะ

แล้วมันจะเป็นยังไงเอ่ยแบบนี้

ถ้าสมมติว่าวันสงการที่ตรงกับวันอาทิตย์
อาจจะต้องระวังเรื่องของความใจร้อน
ยิ่งช่วงนี้เนี่ยโหการขับรถขับลาเยอะใช่ไหมคะ

เพราะว่าดาวอาทิตย์หมายถึงเรื่องของความใจร้อน

อาจจะต้องระวังในเรื่องของการตัดสินใจด้วย

อาจจะมีข่าวทะเลาะวิวาสเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงปีนี้เยอะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรระวังด้วยถูกไหมคะ

แล้วอะไรที่เป็นเรื่องดีบ้างในสงกรานปีนี้
พอสงกรานเนี่ยต้องพูดเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเลิกยาม

ใช่ค่ะเพราะว่าเลิกเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนทุกช่วงสงกราน

แต่ถ้าบอกว่าวันทงชัยวันโลกาวินาศอันนี้จะเริ่มคุ้นแล้ว
ก็คือเป็นหลักการทางโหรศาสตร์ว่าวันไหนเป็นวันทงชัย

ซึ่งปีนี้วันทงชัยก็คือวันจันทร์
วันจันทร์จะเป็นทั้งวันทงชัยด้วยแล้วก็วันโลกาวินาศด้วย
หมายถึงว่าเราไม่ควรจะกระทำการในวันจันทร์
เพราะว่าถ้าสมมุติเรากระทำการในวันจันทร์
มันมีทั้งความสำเร็จและมีอุปสรรคด้วย
เพราะฉะนั้นก็คือควรจะหลีกเลี่ยงซะจะดีกว่า
วันอาทิตย์เป็นวันอุบาทเพราะฉะนั้นควรหลีกเลี่ยง

แต่ว่าวันที่ดีจะมีอยู่วันหนึ่งก็คือวันเสาร์ วันเสาร์

วันอธิบดีหมายถึงว่าเวลาที่เราเนี่ยจะแบบทำอะไรเนี่ยมันจะได้แบบง่าย
เหมือนอธิบดีที่นั่งอยู่เฉยแล้วมันได้มาเอง
อ๋อก็เลยเรียกว่าเป็นวันอธิบดี

วันทงชัยในทางโหราศาสตร์เนี่ยมันจะหมายถึงว่าเราต้องเหน็ดเหนื่อย

แต่ถ้าอธิบดีคือนั่งเฉยมันมาเอง

นั่งเฉยๆสิ่งดีๆก็มาวัน อธิบดีในปีนี้ก็คือวันเสาร์ ถูกไหมคะและวันธงชัยก็คือวันวันจันทร์ อ๋อ ก็ได้ฤกษ์งามยามดีกันไปใช่ค่ะเสาร์ค่ะวันจันทร์ค่ะอ่า จาน
แล้วนะมีเรื่องที่ดีเรื่องที่ไม่ดีแล้วหมอไก่มีอะไรอยากจะแนะนำอีกไหมคะ อ่านะคะ

สงการเนี่ยก็คือจะมีสามวันใช่ไหมคะ
วันแรกเขาเรียกว่าวันมหาสงกราน

ถามว่าวันสงการวันมหาสงการเนี่ยควรจะทำอะไรบ้าง นะคะ ทำอะไรดีฮะ
เราควรจะแบบปัดกวาดเช็ดถูบ้านทำความสะอาดบ้าน

ก็เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะทำกันเป็นประจำก็คือการส่งน้ำพระพระพุทธรูปที่บ้านนี่แหละ ค่ะอ่าใช่ค่ะ แต่ว่าการที่เราจะอัญเชิญพระพุทธรูปเนี่ยหรือว่าการขยับกระถางธูปการเช็ดพวกโต๊ะหมู่บู
เวลาที่มันไม่ดีมันก็แย่เลย นะคะ อ๋องั้น เวลาที่ดีคือเวลาอะไรครับ

เนี่ยก็คือเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา
ชั่วโมงต้องคือต้องเริ่มภายในเลิกนี้แล้วก็ต้องจบภายในเลิกนี้ให้ทัน นะคะ
ตั้งใจฟังดีคุณผู้ชมจดเอาไว้ดีเดี๋ยวเวลาผิดเนี่ย
หมอไก่บอกว่าถ้าเกิดมันผิดไปตรงกับวันที่ช่วงไม่ดีเวลาไม่ดี
เป็นความเชื่อนะถ้าทำตามเวลานี้เนี่ย
เห็นบอกว่าจะร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา
ใช่ค่ะเขาเรียกว่าเป็นเลิกร่ำรวยอย่างรวดเร็ว

สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
ร่ำรวยได้อย่างรวดเร็วอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ควรทำ
ในช่วงวันมหาสงครานก็คือสิบสี่เมษายนวันพรุ่งนี้

อีกวันหนึ่งนะคะวันต่อมาเนี่ยเขาจะเรียกว่าวันเนา

สิ่งแรกที่ควรทำก็คือการไหว้พระ

ลดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะขอพรจากพ่อแม่
นะคะเพราะพ่อแม่เนี่ยก็คือพระในบ้าน
หลังจากนั้นก็อาจจะชวนพ่อแม่หรือว่าครอบครัวค่ะ
ไปทำบุญเพื่อแบบว่าเสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง

ห้ามพูดคำที่ไม่ดีคำหยาบ
หรือว่าแบบคิดร้ายต่อใครใช่ค่ะ

เวลาเราจะว่าใครก็เก็บไว้ในใจดีกว่า

อย่างคุณชนะคิดอะไรที่มันไม่ดีอย่างนี้

เก็บเอาไว้ในหัวจิตหัวใจ
แล้วสิ่งที่จำเป็นมากกว่านั้นคือต้องใส่เสื้อตัวใหม่

คะหมอไก่ เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับว่าการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ค่ะ
การแบบว่าทำอะไรใหม่สิ่งเก่าเนี่ยเราก็ทิ้ง
เพราะว่ามันคือปีใหม่ไทยปีใหม่แล้วถูก
เราก็ต้องทำสิ่งอะไรใหม่ใส่เสื้อผ้าใหม่ให้มันดูสดใส
รับสิ่งดีที่จะเข้ามาตลอดปี

แบบนี้ใช่ไหมผ่านไปแล้วสองวัน

อีกหนึ่งวันเขาจะเรียกว่าวันเถลิงศกนะคะ
วันเถลิงศกนี่คือหมายถึงว่าวันขึ้นศกใหม่

เพราะว่าคือสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีแบบความแบบความไม่แน่ใจว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเข้าสู่ราศีเมษจริงหรือยัง

มันหมายถึงว่าดาวอาทิตย์มันเข้าสู่ราศีเมษอย่างน้อยในหนึ่งองศาแล้ว
แสดงว่าเข้าสู่ปีใหม่แน่
วันนี้เนี่ยควรจะแบบควรจะแบบหยุดพักผ่อน

มิฉะนั้นเราจะต้องเหนื่อยกับการทำงานไปตลอดทั้งปี
แล้วก็อาจจะพาครอบครัวไปไหว้พระทำบุญต่อก็ได้ในวันนี้

แล้วเป็นวันหยุดชดเชยที่ให้ทุกคนพักจากการทำงานต้อนรับปีใหม่
เพราะว่าหมอไก่บอกว่าถ้าเราทำงานวันนี้เนี่ย
เราอาจจะต้องทำงานหนักแล้วก็เหนื่อยไปตลอดทั้งปีเลยเหรอคะ?
ก็ถือว่าเป็นวันหยุดพักผ่อนที่ชวนครอบครัวไปทำบุญ ก็ได้ ใช่ค่ะอารมณ์

เปิดดูตลอดข่าวก็พักผ่อนได้สบายใจ ถูกต้องแล้วนะคะ
นี้หมอกายถามนิดนึงวันสงกรานแบบนี้อยากจะไปสาดน้ำให้ใครไหมคะ

อย่าเลยค่ะหมอไก่คนสัตว์คนคุณชนะเยอะแล้ว
สงสารเขาเถอะค่ะปีใหม่ทั้งทีก็ขอให้เขามีอะไรดีเข้ามาบ้าง
งั้นเดี๋ยวให้หมอไก่เนี่ยอวยพรคุณผู้ชมหน่อยต้อนรับปีใหม่ไทยนี้ค่ะ
ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะก็คือแบบว่าให้มีความสุขนะคะในวันปีใหม่ไทยนะคะ
คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะและท่านไหนเนี่ยที่เดินทางไกล
ช่วงนี้อาจจะต้องระวังในเรื่องของการขับรถขับราสักนิดหนึ่งนะคะ
หนักนิดเบาหน่อยเราก็ยอมอภัยให้กันนะเราคนไทยด้วยกันค่ะ
อย่าใจร้อนนะคะวันนี้ขอบคุณหมอไก่นะคะ

มาเจอกับเราในวันเสาร์แทนนะถือว่าเป็นวันดีด้วยวันสงกรานอย่างนี้นะคะ
วยพรคุณผู้ชมเช่นเดียวกันนะคะสำหรับใครที่อยู่บ้านดูรายการตลอดข่าวอยู่แบบนี้
ขอให้คุณผู้ชมมีความสุขมากจะเดินทางไปไหนก็ดูแลเรื่องการขับรถขับรามีสติด้วยนะคะ

สงการให้สนุกนะคุณผู้ชมนะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังอยากจะสาดน้ำใครก็ขอให้สมหวัง
ที่คุณผู้ชมนั้นไลน์มาหาเรานะครับคุณผู้ชมครับ